ทีนี้มันมีเอกสารหลุดออกมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
เป็นเอกสารประมูลโครงการเกาะสร้างถนนในตำบลสะสี่มุม
ที่ว่าบริษัทกำนันนกเนี่ยชนะคู่แข่งไปในราคาแค่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูแล้วก็เลยไปที่อบตสะสี่มุมเลยนะครับ
ไปคุยกับนายกอบตคุณธนยนต์สะทองหนค่ะ
ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงแบบไหนมันมีเอกสารหลุดมามันจะมีความเกี่ยวข้องกันไหม
ซึ่งนายกอบตสะสีมุมบอกว่าโครงการทั้งสองโครงการที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า
หัวประมูลระหว่างอบตกับบริษัทกำนันนกเนี่ยผมตอบไม่ได้
ทำไมล่ะคะ เพราะมันเป็นโครงการของผู้บริหารชุดเก่า
นี่ผมเพิ่งมาเป็นนายกอบตได้สองปีเอง อ่า
เอกสารที่ถูกกล่าวหาว่าหัวประมูลอะมันเป็นเอกสารตั้งแต่ปีห้าเก้ากับปีหกหนึ่งนู่น
ผมยังไม่ได้มาดำรงตำแหน่งเลยผมก็เลยตอบไม่ได้
ทีนี้ สองปีที่ผมดำรงตำแหน่งนายกอบตสะสี่มุมมาเนี่ยมีแค่สองโครงการนะที่บริษัทในเครือกำนันนกชนะการประมูล
ซึ่งทั้งสองโครงการก็คือโครงการสร้างถนนในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สามและหมู่ยี่สิบสองในตำบลสะสี่มุม
ซึ่งสองโครงการนี้เนี่ยมีงบประมาณอยู่ที่สี่ล้านบาท
คือพออบตหรือเทศบาลได้งบมาปุ๊บเนี่ยจะเอาไปประมูลในเว็บไซต์ก็คือประกาศราคากลาง
เสร็จแล้วทีนี้กรมบัญชีกลางจะเป็นคนดูแลคนก็ยื่นซองยื่นอะไรก็คือยื่นผ่านมาทางเว็บไซต์หมดเลย
พอสมมุติว่าใครชนะการประมูลปุ๊บชื่อบริษัทที่ชนะเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอเว็บไซต์
แล้วบริษัทที่ชนะเนี่ยจะเป็นคนติดต่ออบตมาเองอบตไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยด้วยซ้ำ คือนั่งรออย่างเดียว
ว่าใครเป็นผู้ชนะแล้วก็ติดต่อมาหาเรา แล้วส่วนตัวก็ไม่เคยรู้จักหรือพูดคุยกับคนในครอบครัวกำนันนกเลยด้วยซ้ำถ้าอยากจะตรวจสอบเต็มที่เลยตามสบายผมยินดี
เป็นเป็นการประมูลทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า ใครจะเป็นผู้ชนะการประมูลในครั้ง ในครั้งที่เปิดกับการประมูลนะนะ
ไม่มี ตั้งแต่ คือส่วนตัวก็ยังไม่รู้จักยังไม่เคยเห็นเลยนะ
จำได้ใช่ไหมคะที่มีคลิปในงานวันเกิดปีที่แล้วอะที่อวยพรวันเกิด
ให้กำนันนกเป็นคนถือไมค์อะค่ะแล้วก็เป็นคนเอ่ยชื่อกำนงกำนันอะไรหลายพื้นที่ที่มาร่วมงานในวันนั้นนะคะ
วันนี้ไปไม่เจอนะคะ ก็เลยได้คุยกับเลขาหน้าห้องทำงานของคุณจิรวัตรก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณจิรวัตรบอกยังไม่พร้อมให้ข้อมูลกับสื่อถึงประเด็นต่าง
แต่เดี๋ยวจะมีการทำเอกสารชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบต่อไปค่ะ
ครับทุกผู้ชมครับวันนี้บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มาดูแลเกี่ยวกับคดีเรื่องของเครือข่ายของกำนันนกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คดีต่างด้วยเนี่ยนะครับในส่วนของกำนันนกเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยความคืบหน้านะครับบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกำนันนก
และล่าสุดได้เชิญแม่บ้าน ที่พบความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเส้นทางการเงินมาสอบ
ว่าเอาเงินไปใช้อะไรอย่างไรบ้างเพื่อตรวจสอบเรื่องการจ่ายสวยด้วยนะฮะ
สติ๊กเกอร์รถบรรทุกอะ ส่วนเส้นทางการเงินของในน่องท่าผาพบว่า
มีการโอนเงินยิงตรงไปที่ตำรวจด้วยนะครับ จะเป็นตำรวจคนไหนบ้าง
อยู่ในสำนวนคดี มีตำรวจได้รับการโอนเงินจากหน่องท่าผาเหรอ ค่ะ
ก็เขาบอกตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วเห็นว่ามีจริงจริงโอ้โห
อย่างน้อยน้อยก็มีรู้สึกจะเป็นหกนายที่คุ้มกัน บิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวต้องขยายเครือข่ายกิ่งก้านสาขาของกำนันนกให้หมดนะฮะ
โดยจะทำเรื่องนี้ร่วมกับกรมบัญชีกลาง ส่วนเรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย
ต้องมาไล่เรียงได้ว่ามีใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อย่างไรบ้าง การตรวจค้นบ้านเป้าหมายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายกำนันนก
เช้าวันนี้สิบห้าจุด บิ๊กโจ๊กบอกว่าได้พบหลักฐานสำคัญคือรถฟอร์จูเนอร์
ที่มีตำรวจสองนายนั่งไปในรถเพื่อช่วยกำนันนกกับหน่องท่าผาหลบหนี
ในคืนวันเกิดเหตุหกกันยายน สามารถตรวจยึดได้ที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์
เป็นบริษัทที่กำนันนกมีชื่อเป็นกรรมการ พบว่ารถมีการถอดไฟออกรอบคัน
เพื่อจะปกปิดไม่ให้คนจำได้ ถอดไฟ นี่เห็นไหม อ้าว ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับได้ตรวจยึดเอกสารทั้งหมด
ทั้งเอกสารบัญชีแล้วก็เอกสารรายละเอียดในพื้นที่ เดี๋ยวจะมาจำแนกว่าใครทำอะไรยังไงบ้าง
ส่วนจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมหรือไม่พรุ่งนี้จะได้ความชัดเจน
ก็บอกแต่ตามข่าวบอกสามใช่ไหม แต่บิ๊กโจ๊กแถลงล่าสุดเมื่อเย็นเนี่ยบอกสอง ใช่ค่ะ
เจอที่บ้านของอีกคนนึงชื่อนัทพลหรือกำนันโต้ง อันนี้สองกระบอก ค่ะ
บ้านของในโบ๊ทนะฮะ โบ๊ทนี่เป็น อดีตเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางรัชบุรี
ที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งน้ำ ค่ะ เจอสามกระบอก
ซึ่งอาวุธปืนทั้งหมดไม่ใช่ชื่อของในโบ๊ท นะฮะ พนักงานสอบสวนก็นำตัวมาสอบสวน
แจ้งข้อหาถือว่า เป็นอาวุธปืนที่ผู้ครอบครองเนี่ยผิดมือ ก็แจ้งข้อหาครอบครองปืน
โดยไม่รับอนุญาตบ้านของจ่าอาร์ตจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์เจอเก้ากระบอกนะฮะ
เป็นของจ่าอาร์ตสามกระบอกของพ่อจ่าอาร์ตสามกระบอกพี่ชายจ่าอาร์ตอีกสามกระบอก
มีใบอนุญาตถูกต้องครบทุกกระบอกแต่ต้องนำมาตรวจสอบว่าทำไมถึงครอบครองไว้เยอะขนาดนี้
คนเก้ากระบอกค่ะนี่นะฮะรวมถึงต้องมาตรวจสอบว่าเคยมีการเอาไปใช้ก่อเหตุอะไรยังไงหรือไม่
เพราะวันนี้มีพยานหลายคนเข้ามาให้การว่าเคยประมูลงานแล้วถูกยิงข่มขู่
เป็นภรรยาของเลขานายกอบจ เพราะไปเจอโพยหวยสิบสี่รายการ อ๋อ
ส่วนนายกอบจยังไม่ได้ติดต่อมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
แต่เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบปากคำอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วหลักฐานทั้งหมดจะถูกนำไปตรวจสอบความเชื่อมโยงกับกำนันนก
และจะขยายไปสู่ส่วนอื่นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกอบธุรกิจและรายได้มหาศาล
ส่วนของบริษัทคู่เทียบในการร่วมเสนอชื่อประมูลโครงการต่าง
อย่างเช่นที่อำเภอกำแพงแสนพบว่าเป็นเครือข่ายธุรกิจของกำนันนกที่มีความเชื่อมโยงกัน
มีธุรกิจลักษณะเดียวกันได้งานประมูลจากหน่วยงานภาครัฐลักษณะเดียวกัน
แต่อยู่ที่ว่าจะเชื่อมโยงและมีพฤติกรรมในการข่มขู่คู่แข่ง
รวมถึงหัวประมูลลักษณะเหมือนของกำนันนกหรือไม่
ตอนนี้มีข้อมูลอยู่มากพอสมควรซึ่งข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่กรมบัญชีกลาง
ส่วนเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่พบว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีตำรวจทั้งหมด
บิ๊กโจ๊กบอกห้านาย แต่ยังบอกไม่ได้ ค่ะ
ว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้างอยู่ในสำนวนคดี
จรปิดทั้งหมด ประเด็นเรื่องนักการเมืองท้องถิ่นจะช่วยเหลือกำนันนกไหม
ตอนนี้ยังไม่พบว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นคนไหนที่จะมาช่วยเหลือกำนันนก พัสดีคนเก่านะครับ หนึ่งต้องรอตรวจเอกสารเส้นทางการเงินนะครับต่างๆเอามาเชื่อมโยงกันนะครับแต่
ทำให้เร็วนะครับนะเพราะวันนี้ประชาชนตั้งคำถามเยอะนะครับนะแต่ว่าก็ยืนยันว่าจะทำด้วยความรวดเร็วเที่ยงธรรมนะแล้วก็เสมอภาคกันนะครับคือตอนนี้เส้นทางการเงินก็มีเงินที่โอนเข้ามาแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าโอนไปที่ใครบ้างนะฮะแล้วก็ต้องรอภาพรวมนะครับรอเส้นทางการเงินทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็ยังมีเพียงแค่นี้อยู่แต่ว่าวันนี้รอบัญชีธนาคารบัญชีต่างมานะครับ
เพื่อจะได้ความเชื่อมโยงมากกว่านี้นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะครับ
ทีนี้มันมีรายงานว่าเอ๊ะกำนันนกเนี่ยจะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำพนันออนไลน์อะไรหรือเปล่า
โจ๊กบอกตำรวจกำลังขยายผลตรวจสอบนะครับเนื่องจากพบว่าทรัพย์สินของกำนันนกเนี่ย
มันมีเยอะผิดปกติอะ มีรถหรูด้วยใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ
ขณะนี้มีรายงานว่าตำรวจได้เรียกหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย
มาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ามีอีกหนึ่งคนที่อาจจะเป็นตัวละครสำคัญในเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นบริษัทก่อสร้างที่ก็ยื่นเทียบประมูลกันกับบริษัทของกำนันนกแต่แพ้ตลอดเลย
ซึ่งในแบงค์เนี่ยวันนี้ตำรวจไปเจอผู้สื่อข่าวก็ได้คุยนะคะ
เขาก็บอกว่าเออบริษัทเขาประมูลแพ้เพราะบริษัทเขาเล็ก
เขาก็จะย้ำอยู่นี่แหละว่าบริษัทเขาเนี่ยเล็กแล้วก็แต่เรื่องรายละเอียดว่าแพ้เพราะอะไรยังไงแบบไหน
เขาตอบไม่ได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าส่วนตัวรู้จักกำนันนกไหม
คือวันนี้ตอนเช้าตำรวจก็ไปค้นใช่ไหมที่ไปค้นที่
ให้สัมภาษณ์นี่นี่แล้วก็เจอเขาแล้วก็นำตัวมา
เหมือนกันครับก็มีการคุยกันบ้าง ครับ ก็มีการคุยกันบ้างนะฮะ

บริษัทเล็กครับ บริษัทผม เออ
ผมเล็กครับ แล้วเราเราเคยยื่นเราเคยยื่นประมูลแข่งกับคุณอ่ากำนันนกบ้างไหมเคย
เคยเคยฟันครับ จำไม่ได้ครับ กี่ครั้งคะ เราแพ้ตลอดแล้วเราได้มั้ย ปกติที่เราแข่งนี่เรามักจะได้หรือว่าจะแพ้ให้กับบริษัทเขาอะคะพี่ แพ้

เราสู้เขาไม่ได้เลย จำไม่ได้ครับ

ผมไม่มีอะไรผมมีแค่ นั่นเองครับ

ส่วนมากแพ้ในรูปแบบของการประกวดราคาหรือว่าแบบคัดเลือกอะคะ
ผมไม่ทราบเลยครับโทษทีครับจำไม่ได้ครับ
เนี่ยเขาก็จะย้ำว่าเออบริษัทเขาเล็กบริษัทเขาเล็ก
นี่คือตอนก่อนที่จะขึ้นรถตู้มาสอบปากคำที่ภาคเจ็ดนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยพอสอบปากคำเสร็จปุ๊บในแบงค์เขาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน
ทีมข่าวเราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาบอกบริษัทเขาเล็กบริษัทเขาเล็กเนี่ย

ดูข้อมูลกันหน่อยนะคะจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ปัจจุบันยังคงดำเนินการอยู่
วันที่จดทะเบียนจัดตั้งคือ สี่ มิถุนายน สองห้า
ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ
โดยประกอบเป็นธุรกิจประเภทรับเหมาก่อสร้างนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเราไปไล่ดูรายได้ย้อนหลัง ห้า ปีของบริษัทสิงห์ชัย
คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นี่ค่ะ
ปีหกหนึ่งรายได้อยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านหกสองสี่สิบล้าน
หกสาม สามสิบล้าน หกสี่ สี่สิบล้าน
และหกห้าปีที่แล้วรายได้อยู่ที่สี่สิบสามล้านบาทนะคะ
ข้อมูลจากเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างขององค์กรบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมปี สองห้าหก
จะเห็นว่าบริษัทของกำนันนกปรวีกนกเนี่ยเป็นผู้ชนะประมูลในราคา หกล้านห้าแสนหกหมื่น บาท
มีบริษัทสิงห์ชัยยื่นประมูลแข่งกันด้วย
แต่เสนอราคาสูงกว่าประมาณสามหมื่นกว่าบาทค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายงานเลยที่บริษัทกำนันนกเนี่ยชนะการประมูล
โดยมีบริษัทสิงห์ชัยเป็นบริษัทยื่นประมูลแข่งกัน
แต่จะเสนอราคาสูงกว่าในหลักหมื่นบาท

โจ๊กบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบบริษัทคู่เทียบ
ในการยื่นประมูลงานแข่งกันกับบริษัทของกำนันนก

อยู่ระหว่างการสืบสวนเชิงลึกค่ะ
เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับนะก็ไปตรวจสอบมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวจะเห็นเองนะครับ
เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยพอวันที่แถลงสุดท้ายนะครับท่านก็จะเห็นเองว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยเป็นห้องแถวไหมเป็นตึกร้างไหม หรือเป็นห้องแถวเพียงห้องแถวเดียวนะครับอะไรต่างๆนะครับนะแต่ไปประมูลงานเนี่ย ห้าห้าสิบล้านอย่างนี้นะครับเดี๋ยวท่านก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ